วันนี้ติดตามข่าวต่างประเทศนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านตำรวจในเนเธอร์แลนด์
เขาก็มีการระดมกำลังกันทั้งอพยพคนแล้วก็ปิดล้อมสนามบินในกรุงอัมสเตอร์ดัม
จับผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคนด้วยคาดการณ์ว่าเขาน่าจะได้รับการข่าวมานะคะ
ในเรื่องของการก่อเหตุอะไรบางอย่างถึงได้มีการปิดล้อมแบบนี้
หลายคนก็งงไปตามตามกันแล้วก็ตกใจไปตามตามกันด้วยนะคะ
โดยตำรวจเนเธอร์แลนด์เขาส่งกำลังปิดล้อมแล้วก็อพยพคนออกจากสนามบินสกิปโฮล
ในกรุงอัมสเตอร์ดัมประมาณบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวซึ่งก็จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคนค่ะ

สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติเรียบร้อยแล้ว
ก็รายงานบอกว่าตลอดคืนที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจตรึงกำลังหนาแน่นเลยค่ะ
ทั้งภายในสนามบินแล้วก็บริเวณโดยรอบ โดยก่อนหน้านี้ตำรวจได้รับเบาะแสต้องสงสัยบางอย่าง
แต่ไม่มีการเปิดเผยถึงรายละเอียดใดๆ รวมถึงไม่เปิดเผยรายละเอียดของผู้ที่ถูกจับตัวไปด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่สนามบินก็เปิดเผยว่าการจราจรทางอากาศนั้นไม่ได้รับผลกระทบจากปฏิบัติการของตำรวจแต่อย่างใดค่ะ
โทรทัศน์ท้องถิ่นของเนเทอร์แลนด์รายงานข่าวปฏิบัติการดังกล่าวบอกว่า
มีหุ่นยนต์เก็บกู้ระเบิดเข้าไปในสนามบินเพื่อตรวจสอบกระเป๋าใบหนึ่งด้วย
ซึ่งต่อมาตำรวจก็เปิดเผยว่าไม่ได้พบวัตถุระเบิด หรือว่าวัตถุต้องสงสัยใดๆในกระเป๋าใบนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงเฝ้าระวังถึงแม้ว่าเหตุการณ์โศกนาฏกรรมในหลาย ๆ ประเทศที่เกิดขึ้นจะผ่านมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว
แต่ก็ไม่มีใครลดลาเรื่องของมาตรการต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะคะ